สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่

กลับมาแล้วค่ะตำนาน
ชอบเวลาพี่หนุ่มมองพี่ม้ามันดูมีความในนะ

ทาปากสีนี้มานานแล้ว เนยนะ

ใช่ไม่ได้ทำงานแต่ก็ไม่ได้ไปไหน แล้วพามา

พอดีเบอร์ไป เห็นอลิ อยากไปเที่ยว
นารันเข้าไป ใส่ชุดว่ายน้ำน่ารัก เออ ไปคอนเสิร์ต

ไป แองจี้มันคืออะไรกันเหรอ คืออะไร มัน เขามีนักร้องเยอะมากเลยใช่ไหมคอนเสิร์ตเนี่ย พี่รุ่นเราเลยรุ่นที่ยังออกเทปอะใช้คำว่าออกเทป
ก็คนดูเป็นหมื่น
คอนเสิร์ตอะไรคุณพูดไปเลยอะไรอะ ไรคือ เป็นรุ่นที่ The Legend อะไรสักอย่างอะ

ที่ฉันเห็นนะคือเห็นตินาเห็นใหม่

อ๋อมีเพลงหลายแนวอยู่ ใช่พี่เป็นรุ่นก็เรียกรุ่นออกเทปรุ่นร้านตลับอะ
ไปดูก็ต้อง มีใครบ้างมีคุณเจมีคุณคริสติน่า มีพี่ใหม่เจริญปุระ มีคุณเสกโลโซ มี ใช่ไหมโจ มีติ๊กชิโร่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีติ๊กด้วย โอ้เยอะแยะไปหมดเลย คนซื้อปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บ
ห้านาทีกำลังจะประตูกำลังจะเปิดไม่เปิด ปิด ไม่เปิด ปิด ไม่เปิด ปิด
ว่า ก็บอกว่ายกเลิกกระทันหันคอนเสิร์ต
ว่าขออนุญาตช้าทางทางตำรวจหรือว่าไม่ใช่เขตนะ
คือต้องเป็นตำรวจเลยไม่สามารถอนุญาตได้

ขออนุญาตจัดมหรสพจริงเหรอ อ๋อเหรอ

อันนี้คืออันนี้คือข่าวที่ออกมาในเพจเดี๋ยวหาให้ดู
ข่าวสดแล้วก็มีไทยรัฐด้วย

เห็นข่าวก็มีไม่เกี่ยวกันใช่ปะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว

นึกว่าเขามีจรจนอะไรกันนึกว่าแบบตีกัน

ก็นึกว่าใช่แต่จริงคือเขาบอกเขาเหมือนจัดที่ทันเดอร์โดม

คนกรูมาเยอะมากคุณแม่ตกใจ

จอดลงสัมภาษณ์คุณป้า

นึกว่ามีระบงระเบิดหรือว่ามีเหตุการณ์ไม่ไม่

ยุคนั้นน่ะยุคเทปอะ

เขาก็บ่นเขาก็ด่ากันใหญ่เลย

แต่ได้ยินมาแววว่ามันเป็นเรื่องของการที่แบบ

ใช่ค่ะเพราะว่าในใน

เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่อยู่บริเวณนั้นนะคะ

ยังไม่มีการแจ้งจากการจัดเลยว่าอยู่ดียกเลิกอะไรอย่างนี้

หรือเป็นท้องที่หรือว่าเป็นอะไรหรือเป็นเทศบาลต้องเป็นอะไรอะ
ต้องไปขอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เหรอ

เซอร์เขาก็เป็นแบบพวกเบียร์ใช่ไหม

แล้วนักร้องอะไรเนี่ยเขาก็ได้เงินกันหมดแล้วด้วยนะ

ก็พี่พี่โจเขาเป็นคน
เขียนมาใน เฟซบุ๊กฉันอ่านเอง ได้ใช่ไหม
เขาบอกว่านักร้องได้เงินหมดแล้วครับทำไม
แล้วก็ถ่ายรูปแบบว่าเก้าอี้เปล่าให้ดู
เขาหนูว่าเขาคงจ่ายแล้วแหละคุณแม่เพราะ
อีกไม่กี่นาทีมันจะเริ่มคอนเสิร์ตเอง อืม

ก็แสดงว่าคนจัดก็เป็นหลักเป็นฐาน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
อีกอันหนึ่ง ไม่ ใช่ หลังจากนั้นตำรวจก็ไปขยายผล ทิ้งน้ำนี่คือประตูเหล็ก อีกอันนึงอีก แม่เจ้าเออ
มีพยานเนี่ยก็มา
คุณผู้ชมบอกว่าทำไมวันนี้ทุกคนใส่ขอโทษนะใส่ชุดสีดำหมด
ไม่อะ น้ำเงิน น้ำเงินทั้งคู่เลยผ้าเดียวกันนี่ ดเดียวไม่เทา ของเหมียวสีน้ำเงินนะ เป็นสีน้ำเงิน
ไม่เทา อ่า ของคุณหนุ่มก็กางเกงเทา ต่อขอโทษค่ะ
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่ามีการขยายผลไปนะครับ
แล้วก็โยนลงไปในน้ำซึ่งเป็นบ่อน้ำประมาณสองไร่กว่า
ไอซ์มีการท้าให้เพื่อนเขาเนี่ยโดดน้ำลงไป

ศพปรากฏเพื่อนไปงมหาเจอกระโหลกขึ้นมา

ปรากฏว่าก็ไปเจอศพหนึ่งถูกประตูเหล็ก
ทับอยู่พร้อมกับมีม้าหินอ่อนเนี่ย
ไม่ใช่ม้าหินอ่อนเป็นม้าหินเนี่ยที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบโลเนี่ย

ไอซ์ก็บอกเองด้วยบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมี
ฆ่าอีกศพหนึ่งใส่หีบเหล็กแล้วโยนลงไปในน้ำด้วย

นะครับแต่ทีนี้ตำรวจก็มีการ
ไปดำผุดทำไหว้เพิ่มเติมไปหา
ซากของกระดูกเพิ่มเติมปรากฏไปเจอสองร้อยเก้าสิบกว่าชิ้น
สรุปแล้วเนี่ยเป็นกระดูกของใครเป็นชายเป็นหญิงหรือมีกี่ศพกันแน่
แต่ว่ากระดูกที่ถูกไอ้เจ้า ประตูเหล็กทับไว้เนี่ยน่าจะเป็นของนางสาวออย

ตรงกันกับกระดูกที่เจอหรือเปล่า

เท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็กำลังสันนิษฐานว่า

วัยสิบสองปีที่หายไป นะฮะแล้วก็ อาจจะแบบถูกฆาตกรรม
เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยมีการไปแจ้งความไว้ล่าสุด
เมื่อวันที่สิบมกราที่ผ่านมานะครับว่าลูกเนี่ยหายไปอืม

เพราะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าลูกหายไป
คือคิดว่าเออแบบลูกก็ไปนู่นไปนี่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้

คือเมื่อวานนี้นะครับในสิงห์ที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่ก็เปิดเผย
ว่าตนเองนั้นสนิทกับลูกจ้างของไอซ์
แต่ไม่เคยอยากจะพูดคุยกับนายไอซ์

หรือบางทีใช้อาวุธขวานมีดปืนไล่ทำร้ายชาวบ้านนะฮะ
ส่วนพฤติกรรมเรื่องของสาวไซไลน์นั้นก็มีมากพอสมควรนะครับ
คืนนึงเนี่ยมีผู้หญิงเข้าออกประมาณ สี่ห้า คน
จากนั้นเนี่ยก็จะเดินออกไปส่งที่หน้าปากซอย
ผู้หญิงส่วนใหญ่หน้าตาดีทั้งนั้นนะครับ
ตนเองเนี่ยมักจะได้ยินเสียงร้องผู้หญิงโหยหวนหรือว่าตะโกนขอความช่วยเหลือ
แต่ตนเองเนี่ยไม่กล้ายุ่งคือสิงห์บอกสิงห์ไม่อยากยุ่งเลย
พร้อมกับมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักเพื่อมีการลงโทษ
ส่วนข่าวว่าที่มีเด็กหญิงอายุสิบสองปีหายไปอาจมีความเป็นไปได้

ล่าสุดครับเมื่อวันนี้นะฮะวันที่ยี่สิบวันนี้เนี่ยสองไร่กว่า

ใช่นี่คือที่เขาแบบนี่อยู่ในบ้านเขานะ
วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ มกรานะครับก็มีรายงานบอกว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังประชุมหารือแนวทางดำเนินการการคดีในทุกด้านนะครับ
ทั้งการสอบพยานทั้งหมดรวมถึงการรวบรวมพยานหลักฐานจากที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะเข้าพื้นที่ตรวจสอบอีกหรือไม่นะครับ
และต้องการประสานขอใช้เครื่องสูบน้ำเข้าไปช่วยเหลือด้วย
นี่นะฮะซึ่งยังคงต้องรอคำสั่งจากกองบัญชาการตำรวจนครบานว่าจะกำหนดแนวทางอย่างไร
ส่วนการติดตามตัวแฟนเก่าของไอซ์นั้นนะครับที่มีหมายจับคดีรักทรัพย์
ตำรวจก็เชื่อนะครับว่าเจ้าตัวนั้นน่าจะยังมีชีวิตอยู่
ซึ่งต้องติดตามตัวมาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับตัวนายไอซ์นะครับ
สำหรับกระดูกสองร้อยเก้าสิบแปดชิ้นที่พบใต้ก้นบ่อน้ำนั้น
ก็ต้องรอแพทย์แผนกนิติเวศนั้นคัดแยกตรวจสอบก่อนนะครับว่า
เป็นของมนุษย์เพศใด มีอายุเท่าไหร่ นะครับ
พร้อมเทียบเคียงว่าเป็นกระดูกของเด็กหญิงวัยสิบสองปีหรือเปล่าอย่างที่บอกไปนะครับ
ซึ่งก็มีผู้ให้ข้อมูลนะครับว่าน้องเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่ปีห้าห้า

ปีนี้หกสามจะสิบปีแล้วนะ
แล้วเนี่ยแต่คือรู้เลยว่าเป็นที่ดินที่แบบไม่ค่อยมีใครเข้ามาดูแลเพราะมันก็ดูลกมี
คงจะขุดดินไปถมที่จัดสรรไงแล้วก็ถมกลับคืนไม่ไหว
เมื่อก่อนคงจะเป็นที่ไกลอะใช่ไหมตอนนี้มันกลายเป็น
คือตัวพ่อเขาอาจจะเป็นเจ้าของที่ดินผืนใหญ่ตรงนี้

วันนี้ตำรวจเขาก็ยุติการดำยุติการค้นไปแล้วนะฮะ
เขาก็รอดูอีกทีนึงยังยังฮะ
เดี๋ยวเขากำลังการมีการดูกันอีกทีว่าจะมีการชี้จุดตรงไหนอะไรยังไงหรือเปล่า

แล้วตรงกลางๆลึกสองเมตรที่ที่ติดตามข่าวอยู่เนี่ยนะฮะ
เขาเนี่ย ร่วมกตัญญูห้าสิบคนสลับกันลงไปงมห้าสิบคนเพราะที่มันกว้างมาก
ก็จะมี เป็นงานที่หลายคนหลายภาคส่วนนะฮะใน สองร้อยเก้าสิบแปดชิ้น
ในมุมของมูลนิธิเนี่ยที่เขาดำกันไปก็
วันแรกก็จะมีร่มไซ ก็มีปอเต็กตึง มีร่วมกตัญญู แล้วก็

ถูกต้อง พี่รู้ใช่ไหมเรื่องมันเกิดขึ้น ใช่
เกือบว่าพูดถึงไม่ได้ไม่ได้จะแจ้งความด้วยอ่า

ไอ้คนนี้มันก็แลก มันจะแลกอิสรภาพของมันอืม

รู้นะ บอกผมรู้นะว่ามีคนนึงเนี่ย

ปรากฏว่ามีการไปขยายผลให้เพื่อนคนนี้ก็ไปชี้จุดว่าเนี่ย

อันนี้ก็อยู่กับเขาด้วยเห็นเหตุการณ์มีผู้หญิงผู้หญิงเข้ามา

อีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องนี้หนักมากในตอนนี้นะคะ
อาการหนักค่ะค่าฝุ่นของเรานะฮะ
ประเทศเราเลยนะฮะทั้งประเทศเลยตอนนี้นะฮะ สองจุดห้า
พุ่งสูงพีคสุดในวันนี้ก็คือ
ขับรถอยู่บน ทางด่วนแล้วไม่เห็นตึกใบหยก

ขับรถอยู่ขึ้นทางด่วนดินแดงอะไม่เห็นตึกใบหยก หายไปเลยนะฮะค่า ตึกหาย
สองจุดห้า ที่กระทรวงสาธารณสุขเผยแพร่นะฮะฝุ่นละอองที่ขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือว่า พีเอ็ม สองจุดห้า ที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยนะฮะอ้าวพี่ ไม่เห็นตึกใบหยกอะ
ก็เตือนให้ประชาชนดูแลสุขภาพ
การกรมควบคุมมลพิษนะกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม
ก็รายงานว่าค่าฝุ่นในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนั้น
วัดได้ค่า สี่สิบแปดถึงเก้าสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
เราก็ทราบกันดีว่าค่ามาตรฐานนั้นคือไม่เกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร

และที่มีผลกระทบต่อสุขภาพนั้นในกรุงเทพนั้นมีหลายจุดมากนะฮะ

คือตรงนี้เลยในที่เราอยู่นี่ก็ร้อยหกสิบ
วันเกือบสองร้อย สองร้อยนะฮะเมื่อตอนเย็นก่อนจะเข้ารายการเนี่ยลำลูกกา สองร้อย
สองร้อย ลำลูกกาบ้าน ตรงนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะคุณพี่ตรงนี้ออฟฟิศนะฮะ นี่แถวบ้านเรานี่ ไม่
แล้วก็ภูเก็ต เก้าสิบเจ็ด คือภูเก็ตซึ่งเคยเป็นสีเขียว ตอนนี้ไม่เขียวแล้วนะ
พีคสุดก็คือเราไม่เห็นตึกใบหยกเมื่อตอนที่อยู่บนทางด่วนเนี่ยนะฮะ

คนที่มีโทรศัพท์มือถือน่าจะเช็คกันทุกวัน
แต่แต่ตอนตอนนี้นะฮะที่ตัวเองเนี่ยที่เห็นนี่ก็คือไม่ค่อยมีใครใส่หน้ากาก
เพราะว่าถ้าเรามองใกล้ตัวถ้าเราไม่ได้อยู่บนที่สูงเนี่ย

ก็เลยไม่รู้สึกจริงแล้วมันอยู่ทั่วกรุงเทพอยู่ทุกพื้นที่
ใส่ไว้หน่อย ใส่ ไว้เถอะ ใส่ไว้เถอะ ก็ จะดี

มีเหมือนกับไอออกมาเป็นเลือดเลือดก็มีแล้ว
ระวัง นิดนึง มีถึงสัตว์เลี้ยงน้องหมาก็เป็น
คือเราถ้าเราไม่ได้อยู่ที่สูงเราจะเห็นว่ามันชัด
ไม่เป็นไรหายใจได้แต่อันตรายมาก แล้วจะยังไงกันน่ะ
ตอนนี้ทั้งทั้งโลกก็ไม่รู้พี่
ตอนนี้ที่ที่ที่รอดก็คือในยุโรปกับ ยุโรปกับที่อเมริกาใต้

เหมือนดูอย่างนี้เหมือนแบบเดินเข้าไปใน
ไม่ชัดเออเอาเช็ดเลนส์หน่อยสิ

แถวชิดลมมันก็ตกนะ
ตอนนี้เอเชียที่เป็นสีแดงเลยก็มีของของเราเป็นเหลืองนะฮะ

จีนี่แดงและเหลืองไม่มีเขียวเลย

จีนเนี่ยแดงหมดแล้วก็แล้วก็ปริมาณฝุ่นของ
หมายถึงมันมันมันจะมาเมืองไทยไหมเกี่ยวไหม
ตอนนี้ไม่รู้แล้วเรื่องที่เราเคยคิดว่าอากาศนิ่ง
ทำให้มันไม่ถ่ายเทมันไม่ใช่แล้ว
ไม่ เกี่ยวแล้ว ด้วยมันสมทบกัน เขาบอก เขาบอกไอ้เรื่องของการเผา เออมันมันมี
เขาบอกอันนั้นจะมีส่วนเยอะเยอะสุดเลย
การเผาพวกพื้นที่เกษตรพวกอะไรอย่างที่เผากัน

แล้วที่มันเข้ามาในกรุงเทพหรือไปตามจุดต่างได้

เพราะมันเล็กมากแล้วมันเบามากลมพัดที่มันไป
ถ้างั้นชั่วโมงหนึ่งจากเชียงใหม่ซึ่งห่างจากกรุงเทพแปดร้อยชั่วโมงไม่แปดร้อยกิโลก็ชั่วโมงเดียว

ถ้างั้นจากต่างต่างประเทศของเราประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คงจะไม่ ก็คงจะไหลมาแหละ
เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเราก็เป็นสีแดงเยอะ

แดงและเหลืองและจีนเนี่ยแดง เยอะมาก เจ็ด ร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ

นี่คือการหมุนเวียนของอากาศ

มันแบบมันวึบเราหายใจมันวึบเข้าไปเลยนะ

ตอนนี้ทางใต้สุดเนี่ยค่อนข้างจะเขียวหน่อยแถวแถว

ไปลงสุราชไปอยู่สุราชได้ไหมสุราชยังได้ไหม

สุราชก็เขียวฮะไปทำไม ไปสุราชแล้วนะ

เมื่อเช้ารู้สึกเป็นอันดับที่แปดของโลก แปดค่ะยังแปด
ใช่ไหมอันดับห้าแล้วเหรอ

มองโกเลียเหรอ มองโกเลียนะประเทศที่

ทุ่งทุ่งเป็นทุ่ง แต่ว่ามันใกล้จีนอะ
ก็จีนเซี่ยงไฮลองลงมาคือเซี่ยงไฮ
อันดับสามคือกรุงเดลี

บังคลาเทศดักก้า มุมไบอินเดียอินเดียไชน่าและต่อด้วยไทยแลนด์ เนี่ย
แบงคอกร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยแดงแป๊ดเลย นี่นี่ ใช่ค่ะ กรุงเทพอันดับเจ็ดของโลกค่ะ
ตอนนี้ นะ มีภูเก็ตเห็นไหมภูเก็ต เก้าสิบเจ็ด เห็นไหมฮะ ใช่เนี่ยเนี่ยขึ้นขึ้นเทรนด์โลก
นครราชสี มา อันนั้น คือเดี๋ยว ผมดูก่อน ร้อยสาม นี่ สีมา อันนั้น เท่าไหร่อะไอ้ นั่นมัน บังอยู่อุ้ย นครยังเยอะเนาะ ฮะ
ร้อยสามดูกรุงเทพดิร้อยหกสิบเอ็ด ว่าดีสุดตอนนี้คือประเทศชิลีค่ะ
ไป เออ เมลเบิร์นเมลเบิร์นอากาศก็ เปิด ไปไหม ไม่ไหว อย่างนั้น safe ตอนนี้ก็คือต้องใส่แมสอย่างเดียวใช่ไหม คือต้องใส่บางคนรู้สึกว่า
ไม่เป็นไรก็ไม่เห็นจะมีอะไรด้วยโอ้โหมันเข้าไปในตัวคุณนะคุณยังไม่รู้สึกตอนนี้หรอก
ในกรีบปอด มันมันเป็นสองแบบด้วยกันนะอาการของเขาคือหนึ่งเนี่ย
แบบเฉียบพลัน คืออาจจะมีอาการเลยไอมีปัญหานี้นั่นกับสองคือเรื้อรัง
เรื้อรังนี่จะลำบาก เพราะคุณจะไม่รู้เลยว่ามันไปก่อเหตุอะไรมันไปก่ออะไรในร่างกายคุณบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยพี่ทิ้งไว้แบบอาจจะแบบอีกปีนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
วันนี้คุณอาจจะไม่เป็นไรหรอกคุณป้องกันไว้เถอะอืม
เดี๋ยวช่วงไหนวีคหรือว่ามันสะสมไปเรื่อยอีกสักอาทิตย์นึง
บางคนอุ้ยไม่สะทกสถานกลัวอะไรตื่นเต้นอะไรไม่เห็นจะเป็นไรอะไรแล้วก็อยู่
ตื่นเต้นกันเถอะค่ะ ไม่มีใครช่วยเรา ได้นอกจากเราเอง เออ รู้ แล้วก็ กันไว้หน่อย
ตอนไม่รู้เนี่ยก็ช่างมันแต่พอรู้แล้วก็กันไว้ ค่ะเห็นด้วยค่ะ อืม
เอาด้วย ตอนนี้ดิฉันพกไว้หลายอันเลยเห็นพวกที่เป็นรปภ.
ไม่รู้แจกเลยของสามเอ็ม แจกไปสอง สามอันแล้ววันนี้อืมนะ น่ากลัวน่ากลัว
อะต้องดูแลตัวเองกันนะคะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็น่าสลดใจ
พอสมควรเหมือนกันเขาเรียกว่ามหาวิทยาลัยเกษตรนี่นะคะ
ก็แจ้งจับคู่รักเอาดอร์

ไปพบกับไอ้แก๊งพวกถ่ายหนังโป๊ะ

ทำกิจกรรมเริงรับกันอยู่ใน

ก่อนแชร์กันในโลกของออนไลน์เนี่ย

พบว่าเป็นแก๊งหนังโป๊ที่รอบถ่ายทำ

ตามที่เคยเสนอข่าวกันไปแล้วนะคะ
ล่าสุดเนี่ยวันที่ยี่สิบมกราคมเนี่ยนะคะ

รองอธิบดีฝ่ายบริหาร กิจการภายใน

ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะฮะ

ได้มอบหมายให้หัวหน้างานรักษาความปลอดภัยเนี่ย
เข้าไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.บางเขน
โดยขอให้เจ้าหน้าที่ติดตามบุคคลในคลิป
ที่กระทำเรื่องเนี่ยไม่เหมาะสมในมหาวิทยาลัยเนี่ย

ซึ่งเชื่อว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะติดตามตัวมาให้โดยเร็วที่สุดเลยทีเดียว
นายดำรงก็กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่า
สำหรับช่วงเกิดเหตุในคลิปประมาณสักประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานี้นะ
ปิดแล้วเนอะมหาลัยปิดแล้ว มหาลัยปิดแล้ว
ระหว่างวันที่หกถึงวันที่แปดมกราคมเนี่ยนะคะ
ก็เป็นช่วงหนึ่งเนี่ยที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเปิดทางเข้าออกเนี่ยเพียงประตูเดียวเท่านั้น

ในส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยหลังจากนี้เนี่ย
มหาวิทยาลัยก็จะเพิ่มความเข้มงวดตรวจตาในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัย
ส่วนพวกนักศึกษาเนี่ยต่างก็ตื่นตระหนกนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่านอกจากมหาวิทยาลัยแล้ว
ก็ยังมีโรงเรียนสาธิตที่เป็นเด็กนักเรียนอยู่ในพื้นื ที่เดียวกันอีกด้วย อม อื
ส่วนการติดตามคู่รักเนี่ย นะฮะก็เรียกได้ว่า
ผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจนครบาลสองเนี่ยสั่งให้
นี่นี่นี่จำลอง จำลองจำลอง จำลอง จำลอง จำลอง จำลอง เหตุการณ์เห็นไหมล่ะ เออ ไม่ ต้อง นี่ นี่ นี่มีการ จำลอง ภาพ ให้ดูอีกคุณ พระ
คือพี่ตำรวจคนหลังไม่ต้องขนาดนั้นหมา
ไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องทำท่าอย่างนี้เพื่อให้เห็น
อืม อะก็

นี่นี่อันนี้มันต้นอะไรเกาะต้นอะไรอยู่ไหนเขาเรียกต้นอะไรนะ

ก็ต้องว่าช่วงเวลาดังกล่าวนี้ก็มีรถเข้าออกในมหาลัยเหมือนกัน

มอะ ก็ระวัง นี่ จะบอกว่าไม่ใช่แต่เฉพาะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อย่างเดียวนะ ที่แบบเตะบอลกัน ใน

ขายคลิปยิ่งแปลกอันนี้อันนี้พี่
เหมียวนี่คือติดถนนเลยนะ ไม่นี่เขาจับแล้ว จับแล้ว อ๋อเหรอติดถนนงามวงวาน เจอแล้วเหรอ ไม่ค่ะยัง

เจอพี่เหรอคะ ใช่ เจอเมื่อไหร่วันนี้เหรอ

เขาบอกว่าเขา เขาบอกว่าเขาอะเป็นคนที่ชอบเรื่องของการเอ่อ ไม่ใช่คุณตำรวจกับพี่

มันก็จะมีแบบต่างนานาคือ

เนี่ยก็ผู้หญิงก็จะถอดเสื้อผ้าในลิฟต์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีแบบในหลายจุดอะไรอย่างนี้
ที่เขาบอกว่า แต่หมายคือว่าคือคือเขาเพื่อเอาไปขาย

เหมือนเมื่อก่อนมันเป็นปิดปิดเดี๋ยวนี้พูดกัน
ไม่เขาบอกว่าที่เขาทำเนี่ยเขาต้องการที่จะอยากจะได้
อยากจะแบบไปขายสมาชิกอะไรอย่างเงี้ยอืม
ที่กลุ่มที่ชอบอะไรแนวนี้ใช่ไหมฮะ

เขาบอกรู้ตัวนะแต่ยังไม่เจอนะ

ไม่ทำไมแต่เมื่อก่อนสังเกตคุณแม่
เมื่อคืนมันจะเป็นในที่ลับเช่นในโรงแรมม่านรูด

แล้วก็นัดกันเป็นเรื่องเป็นราวนะในทวิตเตอร์นะคุณแม่
นัดกันเป็นเรื่องราวเลยสี่ทุ่มเจอกันที่นี่

ใช่แล้วถ่ายรูปแล้วทุกคนก็จะเป็นแบบชัดเจนเลย
ยิ่งมันจะมีครั้งหนึ่งที่แบบอยู่แถวนี้เลยคุณแม่

เขาก็ในคลิปที่เขาต่อกัน

เขาก็มีอะไรกันแล้วก็คนก็เดินผ่าน
แล้วเขาก็หันหน้าไปมองดูคนที่แบบที่แบบตกใจอะ

เป็นฝรั่งขึ้นเนอะ คงงั้นมั้ง ฮะ
แบบตัวนี้มันน่ากลัวมากตกใจคุณแม่
แล้วนัดเสื้อผ้าด้วยนะมีธีมด้วยนะ
ธีมสัตว์ก็แบบใส่หัวเป็นชุดเป็นสัตว์เป็นขนมือเป็นอะไรอย่างนี้

ทำในที่สาธารณะไม่ปกติ

คือตามไปเอาเรื่องจะไปจับให้ได้คุณแม่

ก็ไปหาข่าว ไม่ใช่จะไปแบบว่า ไปหาข่าว

ฮะมีสิ สินแสเข่ง มี
ใครอะ สินแสเข่งคือก่อนหน้านี้
ที่ถนนกิ่งแก้ว

เขาก็จะมีเหตุรถเนี่ยประสบปฏิเหตุบ่อยตรงถนนนั้น
ก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องของรถกระบะ
ที่ว่าขับไปแล้วก็ไปชน
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสิบสามรายด้วยกัน
ล่าสุดก็มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ยนะ
ก็คือขี่ไปแล้วไปชนที่ร้านข้าวต้ม

ทีนี้ประชาชนแถวนั้นเขาก็เลยลือกันบอกว่า
น่าจะเกิดจากยักษ์สุริยภพ
แล้วก็ท้าเวสสุวรรณ นั่น
ที่มีการตั้งอยู่ตรงเกาะกลางถนน
บริเวณสะพานรอยแห่งหนึ่ง

พุ่งชนร้านข้าวต้มเกิดเหตุบนถนนกิ่งแก้ว
ตะบนราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

โดยบิ๊กไบท์คันนี้เนี่ยพุ่งชนรถคอนเทนเนอร์
ทำให้รถนั้นกระเด็นขึ้นฟุตบาท
แล้วก็ทำให้รถนั้นกระแทกตกลงมาที่ร้านข้าวต้ม
เป็นผลให้นายรัฐศิษย์นอกสละอายุยี่สิบสามปีนะครับ
ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์คันนี้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าจุดนี้คือจุดเดียว
กับที่นักศึกษาเสียชีวิต สิบสาม รายด้วยกัน
จากอุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำนะครับ
เมื่อวานนี้ครับนายชนทัศน์ฤทัยผ่องหรือว่าสินแสเข่ง
ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรแห่งประเทศไทย

มีผู้สอบถามกรณีอุบัติเหตุ
กลางดึกของคืนวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่นักศึกษาฝึกงาน สิบสาม คนนั้น
ประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำและเสียชีวิต

บอกว่าบนถนนกิ่งแก้วเนี่ยมีรูปปั้นยักษ์สุริยาเทพ
นี่ และรูปปั้นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณ
เป็นจุดที่อยู่บนถนนที่ไม่เหมาะ

เพราะถือว่าเป็นรูปปั้นเทพ ค่ะ
ควรต้องดูว่ามีความเหมาะสมหรือเปล่า

บอกให้ย้ายรูปปั้นออกไปอยู่ในที่ที่เหมาะสม
เพราะถ้าวางไว้อาจเป็นจุดที่ทำให้สัมภเวสี

เข้าไปอาศัยเหมือนอย่างที่ชาวบ้านวิจารณ์กันก็ได้
หรือเครื่องสังเวยไปตั้งเลยทำให้ยักษ์นั้นโกรธ
ยักษ์โกรธนะฮะ ฆ่า ชีวิต ผู้คนให้มีอันเป็นไป แต่จะเลือกคนที่รอบอายุเข้า ยักษ์ทำไมตัวหม้อต้อ
เคราะห์หรือดวงตก จึงขอแนะนำเถอะ ถอนย้ายนำ ไปวางไว้ที่วัด ต่างๆ ยัดขาสั้นนะ
หรือมูลนิธิอื่นจะดีและเหมาะสมกว่านี้ที่จะมาตั้งบนถนน
โอ้ย เนี่ยนะครับบอกยักษ์โกรธมาก

ก็คือเป็นตัวละครในรามเกียร

แต่ท้าเวสวันเนี่ยก็อีก
แต่เขาบอกว่าเป็นตัวละครในรามเกียร
แต่ท้าเวสุวรรณนี้จตุโลกบาลเลยนะเธอ

จริงเนี่ยเขามีสองตนนะยืนหันหลังกัน

ที่ตอนกว้างนี่เห็นข้าง เออจะเห็นสองตน

จะได้เห็นไอ้น้ำเปิดมา

อีกตนหนึ่งหันหน้าไปทางปั๊มน้ำมัน ลอยข้ามถนน
อ้าวเหรอแปลกๆนะ ทำไมไปตั้งอยู่ตรงนั้นนะ ใช่
นี่ไงจริงค่ะแม่นี่ไงที่อยู่ในที่อยู่ในสุวรรณภูมิก็มีแม่

สุริยภพ ไม่เคยได้ยินเลยเนาะ ใช่ค่ะ อืม คงไม่ค่อยมีความเด่นเท่าไหร่
ยักษ์ร่างแดง เป็นเป็นสหายรักของทศกัณฐ์ ค่ะ ไม่มี อ๋อเหรอ แล้วมีฤทธิ์เดชยังไง
คุณแม่ก็เลยมีการเสียชีวิต

กินคนนี่เขาบอกว่า ยักษ์สุริยภพเป็นโอรสของพญายักษ์
กับนางวัชนีศูนย์มีใบหน้าและผิวกายสีแดง
และสวมชะดาเดินหนเดินเหินร่องหนเหมือนอินทรชิต
ปากผบตาโผง เขี้ยวงอกงอลง
จรหูนั้นมีทั้งแบบจรหูมนุษย์และจรหูยักษ์
มีความสามารถพิเศษเฉพาะมีอาวุธประจำกายคือ
ถูกหมดเลยเขี้ยวงอกลงดูดิ
หอกเมฆพัดสามารถพุ่งไปทำลายศัตรูได้ในพริบตา
สุริยภพปรากฏในรามเกียรตอนพระพจน์ยกทัพ
ไปทำศึกที่เมืองมะลิวัน โดยได้หุ้มหอก โอ้ก็ท้ายเรื่อง
ใส่พระสัตรุษจนสลบไปแต่ในวันต่อมาสุริยภพ
กลับเป็นฝ่ายพลาดท่าตอนต้องต้องสอนของพระพจน์

ก็โกเร็วจบบทบาทเร็วในเรื่องนะ
คุณแม็กซ์หกสามเก้าส่งทวิตเตอร์มาบอก

ยักษ์ทั้งถนนเป็นยักษ์กินคน
อาจารย์เรนนี่ ยังแก้ไม่ได้เลยครับ

อาจารย์เรนนี่เป็นเน็ตไอดอลหมอดูคนใหม่
อารมณ์แบบเป็นแบบว่าสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้

นี่จุดประสงค์ในการสร้างคือคือใครไปสร้างแล้วสร้างเพื่ออะไร
เขาต้องตั้งใจให้เป็นมงคลแหละ
ตั้งใจหรือสร้างเพื่อแบบเหมือน

เหมือนเขาเหมือนอย่างตำนานต่างแบบเหมือนมีคุ้มครอง

ตรงกลางถนนวิภาวดีเนี่ย มีอะไรอะ

แบกแบกเอ่อ แบกโทเวไว้
เพราะเขาบอกตอนนั้นสร้างเท่าไหร่ก็สร้างไม่ขึ้นสักที
สร้างไม่เสร็จสร้างยังไงก็ไม่เสร็จไม่เสร็จสร้างไงก็ทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้

ตอนหลังเขาก็ไปดูหมอมานะ
แล้วทางหมอหรือผู้ที่มีแบบว่าความรู้ทางด้านนี้เขาบอกว่า

แบกเอาไว้ แบกตรงแบกตรงเสาโทเวตรงนี้เลยตรงคานสะแบกนี้

อันนี้เขาบอกว่าเส้นถนนกิ่งแก้วก็มีอยู่แปด

เราว่าเขาตั้งใจสร้างให้เป็นมงคล

หรือเขาลิงก์กับสุวรรณภูมิป่ะแม่

เอ้ยนี่มันเป็นเรื่องแต่งทั้งนั้นเลย

จะมาอะไรกันจริงจังอะ

ตั้งแต่สมัยราชการที่สองแล้วยังไงอะ
ก็เขาอาจจะเป็นมงคลหรือเปล่าคุณแม่
ก็คิดกันไปเองเออเองอันนี้ดีกว่าเมื่อกี้
คนส่งมาจ้ะแก้ได้ ดรเสรีส่งมา เด็ดไหมเขาบอกแก้ได้
แก้ไงคะ มาเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยช่วยแก้จริงๆ
รัฐบาลแก้ได้แต่ไม่มีใครแก้เพราะอะไรรู้ป่ะ
กลัวแบบว่าแก้ไปแล้วก็จะมาโดนด่าทีหลังก็เลยแบบนี่ไง ถ้าหากเห็นแก่ตัวกับแบบนี้เนี่ยเรียกร้อง เดี๋ยวก่อน

ใช่ไหมก็เหมือนตอนที่ปักกิ่งห้ามใช้รถห้ามใช้อะไรอีก

นี่ ที่ ปักกิ่งนี่ เครื่อง ลงไม่ได้เลยนะอ๋อใช่ใช่ ไม่ให้ไม่ให้เข้าไม่ เข้าเมือง
พักสักครู่ช่วงหน้าน้ำโขงลดต่ำ
เดินข้ามไปฝั่งลาวได้เลย

เขาใช้ทวิตเตอร์คือชื่อเขา เนี่ยเหมือนเหมือนมด
เหมือนคุณถามมดดำอะแอนจี้ถามคุณ

ถนนพวงมาลัยย่านถนนกิ่งแก้ว
อ้างสร้างเพื่อหน้าตาของประเทศ
เป็นทางผ่านไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ
แต่กลับปล่อยทิ้งจนกลายเป็นปฏิมากรรม

ล่าสุดผู้ว่าสมุทรปราการเล็งทุบทิ้งแล้วนะฮะ
อันนี้คือในปีก่อนนะข้อมูลจากปีก่อนหน้านี้นะ

โครงการปรับภูมิทัศน์ถนนกิ่งแก้วเส้นทางสู่สนามบินสุวรรณภูมิ
ของอบตราชาเทวะในปี สองพันห้าร้อยห้า

เพราะถนนกิ่งแก้วเนี่ยถือเป็นหน้าตาของอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
และถือเป็นประตูเมืองด้านหนึ่งของประเทศ
ควรจะมีภูมิทัศน์ที่น่าดูสวยงาม
โดยมีการจัดทำแบรีเออร์ประดับปูนปั้นลายพวงมาลัย
มีรูปปั้นช้างม้าวัวควายยักษ์

และเสาไฟฟ้ารูปเสาหงแบบถนนอักษะ
ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญใกล้ กรุงเทพมหานครรวมทุกอย่าง
แต่พอโครงการแล้วเสร็จจริงกลับมีข้อคอรหามากมาย
โดยเฉพาะงบประมาณที่ใช้มากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
จนมีการร้องเรียนจากประชาชนว่า
ไม่คุ้มค่ากับเงินหลวงที่ใช้ไป
จนมีข่าวว่านายนินิ
ได้มีคำสั่งให้รื้อทิ้งโครงการนี้ทั้งหมด

ซึ่งทางด้านสมาชิกอบตราชาเทวะคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ

เรื่องคำสั่งให้รื้อโครงการทิ้งของผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้ยินข่าวมาเช่นเดียวกัน
ขณะนี้ทางอบตเนี่ยยังไม่ได้มีการยุตินะครับว่าจะรื้อทิ้งโครงการหรือไม่
คงต้องรอคำสั่งที่ชัดเจนและมติที่ประชุมสภาอบตซะก่อน
และหากว่าสมาชิกอบตไม่สามารถหาข้อสรุปได้ก็จะต้องส่งเรื่องไปที่ทางอำเภอ
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาหากว่ายังไม่ยุติอีก
เรื่องเนี่ยก็จะถูกส่งต่อไปที่ผู้ว่าตัดสินใจทุกเรื่องมีขั้นตอนในการปฏิบัติ
ซึ่งขณะนี้ทางอบตเนี่ยได้แก้ไขปัญหาที่ชาวบ้านเดือดร้อนมากที่สุด
ก็คือเรื่องของไฟส่องถนนกิ่งแก้วที่ดับแล้วก็สว่างไม่เพียงพอ
จนเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งแม้แต่พระบิณฑบาต ยังบิณฑบาตยังถูกรถชน
โดยอบตได้บรรจุงบประมาณซ่อมแซมดูแลการไฟฟ้าส่องสว่าง
เอาไว้ในงบประมาณปีหกสอง ส่วนเรื่องลื้อทิ้งหรือไม่
ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นข่าวนะครับ
ฝั่งมูเตลูนะคะมีความเชื่อแบบนี้ค่ะแม่
เขาบอกว่าที่ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยเนื่องจากท่านไม่พอใจ
เพราะว่าคนชอบเดินข้ามหัวท่านไปท่านมา
เพราะหัวยักษ์กับสะพานลอยมันเท่ากัน
และท่านไม่ได้รับความเส้นไหว้เหมือนเหมือนยักษ์ที่สุวรรณภูมิ

บอกสร้างท้าเวทไว้บูชาเพื่อให้ความเคารพและไม่ให้คนประมาทบริเวณนั้นนะคะ
ข่าวใส่ไข่ว่างั้น อีกคนนึงส่งมาเหมือนกัน นี่
อยู่ถนนกิ่งแก้วมา สามสิบหก ปีเรื่องยักษ์มันเลอะเทอะมาก
ที่ตายไปสิบสามศพให้ดูในคลิปขับแบบนั้น
ถ้าจะต้องตายแบบนั้นเนี่ยมันมันแปลกเหรอ ทางแก้ไม่ต้องย้ายยักษ์ไปไหนหรอก
บอกว่าติดกล้องจับความเร็วห้าตัวช่วยได้เลย
ไม่จริงค่ะบ้านอยู่กิ่งแก้ว
คือที่สุดของความผีดุค่ะดิฉันยืนยัน
และก็ที่สุดของอุบัติเหตุเยอะผีเยอะมากค่ะ
นี่ฉันขอบอกเลยนะมันเป็นวรรณคดี
ส่งข้อความไปร้อยไม่เคยขึ้นดอได้ขึ้นจอเลย
มีแต่คำว่าสวัสดีถ้าพิธีกรผ่านมาเจอ
ฝากบอกคนสกรีนข้อความด้วยเอาข้อความอื่นขึ้นบ้างเถอะ
เช่น คุณหนุ่มหล่อมากจะได้ขึ้นบ่อยๆนะครับคุณหนุ่มหล่อมาก ข่าว ใส่ไข่คุณยุทธพลเขาบอกเขาส่งมาเนี่ยไลน์เนี่ย บอกคนสกรีนเอาขึ้นหน่อย โอ้บางทีคำหยาบเราก็
ขึ้นไม่ได้นะคะ คุณยุทธพลส่งมาขึ้นหน้าจอส่งมาคำพูดเป็นอะไรยังไงฝาก ส่งมา เออฉัน ฉันอยากถามคำหนึ่งเนี่ย
ยักษ์อันนี้เพิ่งสร้างมาเมื่อสองปีทำเป็นแบบว่ามีฤทธิ์มีเดท

วัดโพอะนี่ก็สร้างมาไม่รู้ตั้งนานเท่าไหร่

ความหมายของเขาเนี่ยเขาหมายความว่า

บางทีก็แบบไม่ไปไม่ไปเส้นไหว้เขา

ไปลบหลู่เขาไปเดินเฉียดหัวเขาอะไรอย่างนี้
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะฉันรู้เลยว่าที่เขาสร้างเนี่ย

แล้วจะไปต้องไปไหว้ไปเส้นไหว้เลย

เธอเข้าใจไหมมันไม่ได้มีพิธีการ
อะไรเป็นแบบนั้นก็ไปเพอร์เจอร์กันเอาเอง

สินแสเขาบอกว่าพอคนแถวนั้นตาย
ไม่มีที่ไปก็ไปสิงอยู่ในอยู่ในยักษ์

ก็สมควรที่จะตายอยู่แถวนั้นแหละ ไม่ได้ไม่ได้

มาดูประเทศ ประเทศไทยของ ไปเรื่องไปเรื่องไป
ผม นอกจากเรื่องฝุ่นแล้ว

ปีนี้เราคอมโบเซตแรงด้วย
แม่น้ำโขงต่ำพ้นโขดแสนไคร้

ฮัลโหลสบายดีบอส

เดินได้เลยเนอะ
วันนี้เลยนะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าระดับ
น้ำในแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายมีระดับต่ำทุบสถิติต่ำที่สุด
ในรอบ ห้าสิบ ปี ต่อเนื่องอีกวันค่ะส่งผลให้น้ำโขงที่เคยไหลผ่านระหว่างอืม
พันโขดแสนไคร้นะฮะ แห้งขอดเลยตอนนี้เป็นผืนเดียวกัน
สามารถเดินได้เกือบถึงฝั่งลาวถ้ากระโดดกันดี

คล้ายสามพันโบกเหมือนกันนะตรงนี้
ระดับน้ำแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายนั้นมีระดับต่ำกว่าหนึ่งเมตรแล้วนะคะ
ล่าสุดวันนี้ก็วัดที่อุทกวิทยาหนองคายกรมทรัพยากรน้ำ
มีระดับเพียง แปดสิบแปด เซนติเมตร
เทียบกับช่วงเดียวกันของวันที่สิบเก้ามกราคมนะฮะ
ก็ลดลง สี่ เซน ต่ำกว่าตลิ่งถึง สิบเอ็ดจุดสามสอง เมตร
เป็นระดับที่ต่ำกว่าระดับน้ำแม่น้ำโขงที่ต่ำที่สุดในรอบห้าสิบปี
จากระดับน้ำโขงที่ลดต่ำลงและมีระดับต่ำมาก
นอกจากจะทำให้ขณะนี้สามารถมองเห็นเสาตอหม้อที่อยู่ใต้สะพานตอหม้อสะพานมิตรภาพไทยลาวที่ตั้งอยู่น้ำโขง

ยังส่งผลให้โป๊ะแพและเรือที่จอดไว้ริมฝั่งแม่น้ำโขงเกย ตื้น หลายลำ แน่นอน นะฮะ เกยตื้นแน่นอนใช่ ก็
เครื่องสูบน้ำของโครงการที่สูบน้ำรถไฟฟ้าหลายแห่ง

แม่น้ำโขงเคยไหลผ่านตามซอกโขดหินอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็แบบว่าเห็นแต่ต้นไม้ที่อยู่บนยอดโขดอะ

ส่งผลให้การสัญจรทางเรือบริเวณนี้ต้องใช้ร่องน้ำลึกที่อยู่ติดฝั่งสปปลาวเท่านั้น
ปกติพันโขดแสนไคร้จะมีความสวยงามเมื่อแม่น้ำโขงอยู่ในระหว่าง ห้า เอ่อ สองเมตรครึ่งถึงสามเมตรครึ่ง
เพราะจะมีน้ำไหลผ่านระหว่างโขดหินและซอกหินนับพัน
อันนี้ตรงหนองคายค่ะ
จบข่าว ไม่มาจี

ไปอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้คือใกล้ตุดจีนแล้วนะครับ
ที่กรสินเขาบอกช่วงนี้เงียบเหงาเหลือเกิน
พ่อค้าคาดว่าปีนี้น่าจะขายได้น้อยลงนะครับ
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวรายงานมาว่า
บรรยากาศก่อนวันจ่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีน
ตามร้านจำหน่ายของไหว้ตรุษจีนเงียบเหงานะครับ
เจ้าของร้านนั้นต่างนำเอาเครื่องเส้นไหว้มาวางขาย

ทางด้านนายธีรพันธ์พิมพะสารีครับ
เป็นเจ้าของร้านเครื่องเส้นไหว้ที่ตั้งอยู่ในตลาดสด
ในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ยังคงเงียบเหงาครับ
ซึ่งปีนี้นะครับมีการปรับราคาสินค้าบางตัวขึ้นเล็กน้อย
เนื่องจากต้นทุนที่รับมาเนี่ยได้มีการปรับราคาขึ้น

เลือกซื้อเครื่องเส้นไหว้ไม่ต่างจากทุกปี

เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจที่ซบเศร้าจริงนะครับ
ทำให้มีการจับจ่ายใช้สอยน้อยลง
ทั้งนี้เศรษฐกิจนะครับทำให้ปีนี้ไม่คึกคักเหมือนหลายปีก่อน
ที่มีประชาชนนั้นเดินทางมาเลือกซื้อก่อนวันจ่าย
ส่วนเครื่องเส้นไหว้ครับก็มีการนำมาวางขาย
เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการเหมือนเช่นเคย

มาเลือกซื้อเครื่องเส้นไหว้ในวันตรุษจีน
เพื่อนำไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดกรสินกัน
และไหว้บรรพบุรุษนะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้ด้วย

ถ้าเกิดมลพิษอย่างนี้แล้วคุณแม่ต้องก็งดจุดทูปก่อนเหรอ
ออยู่ว่าไม่ให้เผา

ปีที่แล้วก็ประมาณนี้ ประมาณนี้

ที่พระพรมตรงราชประสงค์เขาไม่ให้จุดทูปมาตั้งนานแล้วนะ

เราก็เคยอ่านเหมือนกันว่าไม่อยากให้มี การจุดเผากระดาษเงินกระดาษทอง นี่คือช่วง
วันนี้ส่งข่าวมาจากเชียงรายก็เผา

ใจดีขึ้นมาเลย เขาใช้ชื่อว่าผีน้อยนี่ก็คือพวกที่แบบว่า ลักลอบเข้าไปทำงาน ลักลอบ
อย่างผิดกฎหมายเนี่ยเอาตอนนี้เกาหลีใต้เขาบอกว่า
พวกคุณที่ไอ้หลบหลบหลบกันอยู่เนี่ยนะสามารถที่จะกลับนะเข้าไปยังเกาหลีใต้ได้อีกครั้งนะถ้า สมมุติว่าภายในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณเนี่ยออกไปจากเกาหลีใต้ซะก่อนอืม

นะภายในเดือนมิถุนายนนะคุณให้ออกออกไปก่อนออกไป นะฉันจะมีการแบบว่าข้อยกเว้นในการส่งตัวกลับ
นะ อย่างเช่นแบบว่า ที่มีการล่าช้าออกไปเนี่ยคืออย่างนี้มันจะมีกรณีแรงงานที่แบบว่าเพิ่งคลอดบุตรมั่งละตั้งครรภ์บ้างละหรือมีปัญหาเรื่องของสุขภาพบ้างละ
ทั้งนี้เนี่ยนะฮะแรงงานผิดกฎหมายเหล่านี้เนี่ยหากสมัครใจเดินทางกลับประเทศภูมิลำเนาภายในเดือนมิถุนายนนี้ จะรับการยกเว้นค่าปรับและก็จะได้รับโอกาสที่จะขอวีซ่าระยะสั้นเนี่ยของเกาหลีใต้เนี่ยได้อีกครั้งนะฮะเพราะว่าระยะสั้นเนี่ยก็ไม่เกินเก้าสิบวันนั่นแหละ

เอาละค่ะเพิ่งแต่งงานกันไป

ตอนนี้เนี่ยนะคะสาวมิวนิษฐา
ก็ได้ไปฮานีมูลแล้วกับ
ไฮโซเซนธาราพุทธ

ไปดูสิคะจริงแล้วเนี่ย

เพื่อที่จะไปร่วมชมแฟชั่นโชว์
ตอนนี้เนี่ยสามีเขาที่ชื่อเซ็น

สามีภรรยาป้ายแดงเขาก็จะอาจจะไปฮันนิมูล

ปล่อยภาพหวานมาให้ เราชมกันเลยสว ย
ทีเดียวเชียวนะคะ แน่นอน ปาริเซียงมาก
ไม่ได้ค่ะเรานานทีค่ะ ไม่ต้องเข้าเรื่องค่ะไปค่ะเข้าใจไหมคะ
ไม่ทุกทริปค่ะไปทำงานค่ะไม่ได้ไปแบบอย่างนี้ค่ะ
อะไรครับคุณแม่ ที่ดอบังอยู่แล้วคุณแม่ ไม่เห็น
ก็หล่อนอะฉันได้ถึงที่สุดไงเวลาตอบ
ตอนนี้ในในโลกโซเชียลแล้วก็โซเชียลเท่านั้นไหมแอนจี้เท่าที่เห็นนะ

แต่ว่าในเพจ ค่ะเว็บข่าวเริ่มลงแล้วว่าแล้วก็ในเว็บข่าวก็ลงแล้วแม่
ที่ทำให้ช่องใหญ่ยักษ์ยักษ์ใหญ่เนี่ยมีแฟนละครแห่เข้าไปคอมเมนต์กันว่าอ่า
จริงหรือเปล่าที่จะย้ายช่องเนี่ยนะคะ
โพสต์ล่าสุดของคุณธงชัยก็เป็นเรื่องเป็นพระนะก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
ฉันก็เป็นผู้ติดตามคุณทงชัยคนหนึ่งเหมือนกันรูปเขาจะสวยมาก
ชาวเน็ตจำนวนมากก็มาบอกว่าขอให้ช่วยชี้แจงหน่อย
ตามข่าวลือเป็นจริงหรือเปล่านะฮะก็ยังไม่มีการตอบมาจากทั้งทางช่องเจ็ด
และทางคุณทงชัยใดทั้งสิ้นนะฮะ
ส่วนขณะเดียวกันก็เป็นข่าวขึ้นมาเหมือนกันในในนี้
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นพี่ไก่วรายุทธผู้จัดชื่อดัง

โอ้โหทำไมทุกคนตะโกนใส่ฉันอย่างรุนแรง

และเตรียมไปเป็นผู้จัดให้กับละครช่องอื่น
ล่าสุดไก่วรายุทธเปิดเผยเรื่องนี้ว่า

ไม่ไปหลบซ่อนตอนนี้ยังอยู่ตรงนี้
เขายังไว้ใจเราเรายังอยู่กับเขา

แน่นอน เดี๋ยวคุณแองจี้คุณหัวเราะอะไรฮะ

ยอมรับว่าเทรนด์คนดูนั้นเปลี่ยนไป

พี่หนุ่มมีเลสไนอะไรบางอย่างหนูก็เลยปวด คุณแองจี้

ผมมาหันไปมองคุณคุณยิ้มกิ่มยิ้มกิ่มอยู่
สรุปว่าข่าวเรื่องพอดีคำไม่ไม่นิดหน่อย

ไม่เพราะว่ามันเริ่มจากกรณีพี่ทงไงคะ
แต่ปรากฏว่า ครั้งนี้ดูเหมือนแบบไม่ได้ไปวงสวงที่ช่องหรือที่ ก็เนี่ย แต่เป็นละครช่องเจ็ด
ก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป

จากพอแป๊บนึงคนก็เริ่มไปสืบสวนไปดูอะไรต่าง
ซึ่งล่าสุดก็มีกลิ่นแม่ อะพูดตรงๆมีกลิ่น มีกลิ่น สรุปมี
แต่พี่ไก่ไม่ย้ายพี่ไก่ไม่ย้ายพี่ไก่บอกว่ายังอยู่ช่องสาม
สามคณะ เรายังอยู่ตรงนี้ถึงสามคณะ อ่า ถ้าเกิดที่เราทำ
ใครบีบอะไรอะพี่ไก่ ซึ่งพี่ไก่พูดชัดเจนคุณแม่เนี่ย
ไม่ไปแบบหลบๆซ่อน ไม่ไปแบบหลบๆซ่อนๆ
พี่ไก่บอกถ้าไปแบบหลบซ่อนไม่ไปอืม
แต่มันก็ต้องมีการพูดคุยก่อน ไปทำไงอะ
ที่อื่นมันก็ไม่มีละครให้ทำอะเงี้ยไปอีกเหรอ
ทำทุกช่องเลย ตอนนี้พี่
หนูดูไม่ทันเลยเนี่ยตอนนี้ มีลูกตาอยู่เท่านี้เวลา
ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับเปิดประสบการณ์ชวนขนหัวลุก
เจอดีโดนผีหลอกที่ญี่ปุ่น ถามจริง เขาบอกว่าสุราษฎร์อากาศดี
อ่า คือปากบอกว่าไม่เชื่อทำไมต้องทำเสียง
แต่ก็แอบขนลุกอยู่ไม่น้อยนะฮะสำหรับคุณใบเฟิร์นพิมชนก
นางเอกซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจแฟน ครับ
ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเล่าประสบการณ์ชวนหลอนครับ
หลังได้ยินเสียงกระซิบปริศนา ดังอยู่ข้างๆหู หือ
ขณะเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนช่วงเทศกาลปีใหม่ในประเทศญี่ปุ่น
โดยใบเฟิร์นเนี่ยก็บอกนะครับว่าเหมือนจะโดนผีหลอกที่ญี่ปุ่นค่ะ
มาเป็นลักษณะของการส่งเสียงซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นผีหรือเป็นเพื่อน
เฟิร์นก็ไม่อยากจะปักใจหรอกวะ เออไม่อยากจะปักใจชื่อว่ามันคือผี เดี๋ยวสิ
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันมันเหมือนเขาพูดกับเราแล้วเสียงเนี่ยมันคล้ายกับเสียงเพื่อนเรา
แต่ในจังหวะเดียวกันนั้น เพื่อนก็รับโทรศัพท์แทรกขึ้นมา และมันเป็นคนละเสียงกัน
เฟิร์นก็เลยถามเพื่อนตอนนั้นเลยว่าได้ยินหรือเปล่า
ซึ่งเพื่อนก็ตอบกลับมาทันทีว่าอย่าทักอย่าทัก
มันก็เลยทำให้เฟิร์นนั้นกลัวไปใหญ่ส่วนตัวไม่ค่อยโดนผีหลอกแต่ก็จะมีบ้าง
ก็ขอโทษไปแล้วกันถ้าเราทำอะไรผิดไปคือนอนไม่ได้กันเลย
ตาโหลไหว้ผีบอกขอมาพักนะขอพักหน่อย
ทั้งที่บอกไม่เชื่อแต่ก็ไหว้เพื่อความสบายใจ
พีพี เขาเขากระซิบเป็นภาษาญี่ปุ่นป่ะ ภาษาไทยเลย
ไม่เขาอยู่กับเพื่อนที่นู่นไงคะเพื่อนตอนอยู่ที่ ญี่ปุ่น น่ะ เพื่อนแกล้ง
แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหูแล้วเขาคิดว่าเป็นเสียงเพื่อนหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าไม่ใช่เสียงเพื่อนเพราะเพื่อนพูดโทรศัพท์กับใครสักคนอยู่ขึ้นมา

คนที่กระซิบข้างหูแสดงว่าตัวต้องอยู่ใกล้หันไปมองก็ต้อง

มันแว่วว่าเป็นอย่างนี้คนพูดข้างหูเราเราก็ต้องหันไปมอง
เจอเรื่องแบบนี้เพอร์เจอร์บอกตรง

ไม่เชื่อเลยทั้งสองอันไม่มีหมดเลย

เออทำไมอีนี่จำแม่นด็อกเตอร์ผัวพี่อะ

เขาเชื่อเรื่อง โอ้ย
แหมมาชู้แต่ท่าเมื่อกี้คือสุดฤทธิ์สุด
ไม่เชื่อเรื่องผีนะพี่ว่าไง เออใช่

อย่างนี้ไม่ว่าเขาบอกว่าเขาแหละ

จะบ้าเหรอสามีฉันคนนี้อะไปดูสิ

ไปดูก่อนสามีฉันหล่อล่ำมาก
ฉันหลงรักสามีของฉันมาก
ทำไมให้ เห็นนี่โอ้โหแซ่บจริง
ใครเนี่ย ป้องน วัด ป้องนวัด

ป้อง ดูเด

ป้องหรือปูด โอ้ย

ป้องอ๋อบ้องชื่อบ้อง

เอาชัดแองจี้ตกลงเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ ป้อง
ดูสิป้องไม่ป้องอะเอาใหม่สิกลับมาใหม่
เขาเปลี่ยนแล้วบ้องนวัด
ที่บอก ก็นี่นี่ไง

คงจะมีหนังสืออยู่เล่มเดียวที่ยังอยู่

หรือว่าออนไลน์เออหอนยังมี

คุณไปเรียกเขาพี่บ้องได้ยังไงวะพี่ฮะ

เดี๋ยวก่อนในไอจีของป้องเขา

คุณพระ ไม่เป็น

เขียนไว้ว่าอะไรวะ พี่ถามแล้ว พี่ถามเขายัง
ไปถามสิว่าเมียเขาอะใคร เขาตอบว่า

ซักกะบากับบาหลาอะไรอะ คืออะไรอะไม่รู้อะ อะไร
แม่ซักยกปลา ฉันฉันไม่สามารถอ่าน สักยะขยะปลา

ไม่ได้ไม่ได้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยฉันก็เขียนไปบอกว่า

ไปพบกับรูปของคุณเชียร์

เมื่อกี้พี่ม้าพูดจนหมดเลยนะเวลา

แกไม่เคยผิดอะไรเลย เปิดตัวใช่ไหม
เปิดตัวนี่ เห็นหน้าเต็มนะ

แล้วรูปอยู่ประหลาดนี่ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป